อะหอยครกไปแล้ว ทานข้าวต้องทานหวานค่ะ ครับ
ครับ ชอบทานเค้กเค้กไข่กันไหม
แล้วออริจินัลเนี่ยจะต้องเป็นรสชาติแล้วก็
ต้นตำรับของไต้หวันค่ะนี่คุณผู้ชมพาไปที่นี่เลย
ดูนะคะ คุณเห็นไหม นั่นปั๊มตรากันแบบนั้นเห็นไหม โอ้ยนี่ดูดูด้วยตาก็รู้ว่ามันนุ่ม
ทำไมมันเด้งได้อะ ทานมากนะคะ
ร้านเค้กไข่ไต้หวันคาสเตลล่าปุยฝ้ายค่ะคุณผู้ชม
เขาใช้วิธีการทำแบบต้นฉบับจากคนไต้หวันนะคะ
ซึ่งมาสอนกันตัวต่อตัวเลยค่ะนะคะ
นำวัตถุดิบนำเข้าจากไต้หวันเค้กไข่ชิ้นใหญ่สะใจ
แบบทานได้ทั้งบ้านหนาเนื้อฟูนุ่มนิ่ม
เด้งดึงละมุนลิ้นทำสดใหม่ให้เยอะทุกวัน
ร้อนจากเตามีให้เลือกหลายรสชาตินะคะ
ทีนี้เรามีโอกาสไปพูดคุยกับคุณประพัฒน์ศรีศุกร์เจ้าของร้าน
เล่าบอกว่าเธอชอบทานเค้กไข่ไต้หวันร้านดังในห้างกรุงเทพ
ซึ่งมีคนไต้หวันแท้เป็นเจ้าของช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือปีที่แล้ว
ก็เลยคิดว่าเอาล่ะไหนก็ชอบแล้วก็เลยอยากเปิดร้านเองซะเลย
ก็เลยไปตื้อเจ้าของสูตรอยู่นานเลยนะคะ
เพราะตอนแรกเนี่ยเขาไม่ยอมขายเฟรนชายให้ตามตื้ออยู่พักใหญ่หลายเดือนแล้วค่ะ
จนกระทั่งเจ้าของสูตรเนี่ยเขาใจอ่อน ยอมสอนให้กับคุณปนัทประพัฒน์เนี่ยนะคะเพียงคนเดียวเท่านั้น
ค่าสอนก็แพงมากเช่นเดียวกันนะคะ
พอได้สูตรมาก็เริ่มหาทำเลสอนให้กับพนักงานแบบตัวต่อตัวสูตรต้องเป๊ะทุกอย่าง
เค้กไข่ของร้านจะต้องมีการนำเข้าวัตถุดิบจากไต้หวันด้วยนะ
ตอนนี้ผลตอบรับดีมากลูกค้าที่ซื้อไปทานก็จะกลับมาซื้อไปทานอีก

แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรสชาติอื่นราคาอยู่ที่๑๕๐บาทนะคะ
ท่านใดอยากลิ้มลองความอร่อยของเค้กไข่ไต้หวันแบบนี้นะคะ
ไม่ต้องบินไปไกลถึงไต้หวันนะที่ไทยก็มี
ร้านอยู่ตรงโค้งใกล้กับสี่แยกไฟแดงประชาอุทิศ
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่แปดโมงถึงสองทุ่ม